รวมไปถึงจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดา
เมื่อวานนี้นะคะเพื่อนดาราก็เดินทางกันไปที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพกันอย่างล้นหลามค่ะ
ต้องบอกว่ามีศิลปินดาราที่รักและคิดถึงคุณแตงโม
มาร่วมไว้อาลัยแตงโมกันครับข้างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่งานอย่างพี่เอสุภาชัยกับพี่อ้ำพัชราภา
เมื่อวานนี้มาในลุคสวยงามเรียบหรูนะคะเดินทางมาพร้อมกับพี่กึ้งเฉลิมชัยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีคุณเมพิชชนาธิ์คุณหนิงปณิตา
กระแตสุพศรเชียร์ที่คำพร
พี่หนุ่มกัญชัยและดาราอีกมากมายนะคะ
ซึ่งในงานนี้ค่ะโมอามีนารุ่นน้องคนสนิทนะคะ
ก็ทำหน้าที่ดูแลแขกผู้ใหญ่ที่เดินทางมาร่วมงานค่ะ

ได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
บอกว่าครั้งนี้ตั้งใจเลยว่าจะมาส่งน้องสาวแตงโมนิดาสู่สวรรค์
ที่ผ่านมารู้สึกสงสารแตงโมมากเลยค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าพบภูมิหน้าแตงโม
น่าจะเกิดมาเป็นความสวยงามเหมือนในชาตินี้แน่นอนค่ะ
ใจคุณแม่มาตลอดเลย ก็เป็นเป็นความตั้งใจอยู่แล้ว
ครับที่ที่วันนี้จะมาร่วมงานนะฮะเพราะว่า ก็ตกใจตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็ตามข่าวมาตลอดแล้ว

ที่ที่เป็นงานของโมก็เลยก็เลยมีความตั้งใจที่จะมาไว้อะไรให้กับโมอยู่แล้ว
ก็ก็เชื่อว่าโมก็น่าจะไปอยู่กับคุณพ่อโสแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่า โมน่าจะไปอยู่ในในสัมปรายภพที่ที่ที่สมบูรณ์ที่

เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วสิบเอ็ดมีนาคม
แตงโมนิดานั่งอยู่ในรายการโหนกระแส
นั่งอยู่ข้างพี่หนุ่มได้มีการให้สัมภาษณ์กัน
แต่วันนี้ค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาสิบเอ็ดมีนาคม

พี่หนุ่มกลับต้องเดินทางมาส่งแตงโมกลับสู่สวงสวรรค์
พี่หนุ่มบอกว่าคิดแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะคะ

ในพิธีอาลัยแตงโมครั้งนี้เราได้เห็นมิตรภาพความน่ารัก
หลายอย่างของทุกคนที่เดินทางมาร่วมงานกันนะฮะ

เดินทางไปทักทายคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม

คือเกรงใจเห็นแก๊งพี่อ้ำเขานั่งโซฟา

แล้วพอคุณเบิร์ตนั่งลงกับพื้น
ทุกคนก็เลยนั่งลงกับพื้นพร้อมคุณเบิร์ตนะคะ
แล้วก็โอ้โหพี่อ้ำบอกว่าน้องมานั่งด้วยกันเถอะ
พี่เขาไม่ค่อยดีก็พยายามไม่ให้มันเศร้านะคุณผู้ชมนะ

นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนก็พยายามพยุงกัน

คุณเบิร์ตดูถ่อมตัวแล้วก็เกรงอกเกรงใจกับทุกคนนะคะ
คือเป็นผู้ชายที่น่ารักมากจริงนะคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้อย่างภาพที่เห็นเลยค่ะ
คุณเบิร์ตใส่เสื้อเชิดสีชมพู
ก็เดินทางมาที่งานตั้งแต่ช่วงบ่าย
นำดอกไม้ช่อโตเลยค่ะมาวางไว้ที่หน้ารูปคุณแตงโม

คุณเบิร์ตได้นำแหวนที่ตั้งใจทำเอามาให้คุณแตงโมอีกด้วย
แหวนวงนี้ค่ะเห็นบอกกันว่าเป็นแหวนวงที่
คุณเบิร์ตเองนี่นะคะตั้งใจจะขอแตงโมแต่งงาน

อยู่ในกล่องที่ลายล้อมไปด้วยดอกไม้นะ
เป็นแหวนเงินนะคะแล้วก็สวยมากเหมือนกัน

หลังจากที่คุณแม่แตงโมขึ้นกล่าวบนเวที

ที่มีต่อน้องสาวสุดที่รักคนนี้
พี่เอเล่าไปเสียงสั่นไปร้องไห้ไปด้วยคุณผู้ชม

ตั้งแต่ตอนที่ ตัวเองไม่ได้มี เงินไม่ ได้ มาเป็นแบบว่า ผู้จัดการไฮโซแต่ พี่ จะเล่า มาตั้งแต่ตอนที่สมัยเจอ นโม
อะไรแบบนี้กินแกงใต้หน้ารามด้วยกันมา

พี่เอเนี่ยเปรียบแตงโมบอกว่าแตงโมก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง
เปิดทีไรเหมือนเราได้เรียนรู้ชีวิตในหลายมุม
แล้วก็ชอบแซวพี่เอตลอดเลยคิดถึงมากเลย
อยากบอกว่าพี่ยังจำได้ทุกอย่างถึงความจริงใจที่โมมีให้พี่
พี่อยากกอดน้องอีกสักครั้ง
พี่เอคือเสียงสั่นตลอดทั้งงานคุณผู้ชมคือ

พี่เอบอกว่าจริง เขาก็ แปลกใจ กับตัวเองเหมือนกันนะพี่เอจะเล่า มาตั้งแต่ ตอนที่สมัยเจอน้อง

แต่เขารู้สึกรักแล้วก็สงสารน้องสาวคนนี้มากที่สุดเลยค่ะ

ในวันนี้ในวันนี้นะคะวันที่สองจะเริ่มขึ้นในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

ซึ่งก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้กับไทยรัฐทีวีของเรา
จะเกาะติดกันตลอดทั้งวันแล้วก็ทุกวันด้วย
จนกว่างานจะเสร็จสิ้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะทุกคนเมื่อวานนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
บอกว่าเดินทางกันไปด้วยใจรักจริงนะคะ
รักแตงโมตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยคุณงามความดีเขาก็มีมากมาย
แล้วก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนทุกคน
จนในถึงวาระสุดท้ายของเขานี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ว่าแตงโมคือคนที่เพื่อนทุกคนในวงการรักมากค่ะ
หลายคนบอกว่าอยากให้แตงโมมาเห็นเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม
ว่าทุกคนรักเขามากขนาดไหน
อันนี้ยังไม่รวมถึงคนที่ไม่ได้ไปร่วมงาน
เนื่องจากว่าลงทะเบียนไม่ทันนะคุณผู้ชมนะ